คุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูฝาแฝดของเชเกวาร่าหน่อย
ฝาแฝดโอเชเชเชเกวาร่าเชยังไม่ตาย
ร้องมา เชยังไม่ตายเขาอยู่ท้ายรถบรรทุก เขียนถ้อยคำสนุก
ใครเราอยากรู้ที่มา เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นนักร้องนำมากเลย เพลงเขาเพิ่งเปิด
ร้องนำเพลงไปแล้วปกติแล้วอย่างที่คุณชนะบอกนี่แหละ
เชเกวาร่าเนี่ยเราจะเห็นเขาอยู่ท้ายรถบรรทุกบ้างบังโครนล้อบ้าง
แต่ว่าคราวนี้เขามีชีวิตจริงนะคะเหมือนอย่างกับฝาแฝดนะไม่เชื่อไปดูค่ะ
นำชัยสู่มวลประชา ไปช่วยฟิเดลคาสโตรปลดปล่อยประเทศคิวบา พื้นแผ่นดินอันโหยหา เป็นยังไงคุณ
ไปช่วยฟีเดลคัสโต

ฮึกเหิมมากเลยนะคะ
จริงแล้วเราก็บอกว่าเชเกวาร่าก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่ชอบแนวเพื่อชีวิต
ในการทั้งสไตล์การแต่งตัวหรือว่าอะไรต่างแบบนี้นะคะ
และนี่คือนายประคองช่วยศรีนวลอายุห้าสิบสามปีหรือว่าชื่อจริงคือพี่โดดค่ะ
โดดเนี่ยมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างรับส่งสินค้าอยู่ในตลาดสดเทศบาลนครหาดใหญ่
แต่ที่โดดเด่นกว่าอาชีพออกมานี่นะคะก็คือสไตล์การแต่งตัวของพี่โดดนี่แหละค่ะ
เขาถอดแบบมาจากเชเกวาร่าเลยตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะฮะ
แล้วก็รถคู่ชีพคันนี้นะคะมีการประดับตกแต่งไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากๆในเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
สไตล์การแต่งตัวก็ออกแนวเพื่อชีวิตถอดแบบมาเป๊ะเลยนะคะจาก
เชเกวาร่าเป็นวีรบุรุษนักปฏิวัติของชาวคิวบาร์
ทรงผมสวมหมวกสีแดงอันนี้คือรูปของเช

ถูกต้องสไตล์การแต่งตัวของเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากก็คือสวมหมวกดาวแดง
หมวกก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือภาพเขาตอนที่ไม่สวมหมวกนะ
แล้วก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตทหารติดอามที่แขนนะคะ
กางเกงทรงทหารแล้วก็รองเท้าคอมแบตก็คือแต่งตัวเหมือนทหารเลยนี่แหละ
เรียกว่าคุณพี่โดดเนี่ยนะแต่งตัวได้ถอดแบบออกมาจนเรียกเป็นฝาแฝดเลยก็ว่าได้นะคะ
แต่ว่าอยู่คนละยุคอยู่คนละประเทศก็เท่านั้นเอง
ถ้าพูดถึงเชเนี่ยก็ต้องย้อนไปยุคแบบปีประมาณสัก
เก้าสองแปด แล้วก็เสียชีวิตเมื่อปีหนึ่งเก้า
ตอนนั้นเขาเสียชีวิตก็รวมแล้วอายุประมาณสามสิบเก้าปี
ใช่ค่ะเป็นนักปฏิวัติชื่อดังเลยนะฮะ
เชื่อว่าจริงเด็กยุคใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับชื่อนี้
แต่ถ้าอย่างคุณชนะเป็นต้นไปเนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะ

มาดูเรื่องของพี่โดดกันต่อดีกว่ารถจักรยานยนต์สามล้อคันนี้ถึงแม้ว่าจะแอบรกรุงรังไปสักนิดนึงนะคะคุณพี่
แต่ทุกอย่างที่ประดับไว้พี่เขาบอกว่า มีคุณค่าทางจิตใจ นี่ มันทำไม
บางทีเนี่ยนะมันก็ บางอย่างเออมันอยู่เนี่ยอยู่ในเนี้ย ต้องแบบสไตล์เพื่อชีวิตไง มันพูดมากไม่ได้อะนะพูดน้อยต่อยหนักนะคะ มันตีค่าไม่ได้ ใจ

พี่เขายังบอกอีกด้วยเห็นแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ที่นำไปตกแต่งรถก็จะมีร่มแล้วก็ของเล่น
เพราะว่าต้องนำรถคันนี้เอาไว้รับส่งหลานด้วย
ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะกันแดดกันฝนแล้วก็มีของเล่นกุ๊ก
แสดงว่าเป็นคนใจดีนะ ใช่น่ารักเห็นไหมทำอะไรก็คิดถึงคนอื่นด้วยคิดถึงหลานด้วย
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ตัวเองเดียวนะมีสไตล์ที่ชอบแต่ว่าก็ประยุกต์แบบให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันที่เราต้องใช้ด้วย